ฝุ่นละอองขนาดเล็กกันหน่อยนะครับ
วันสองวันนี้กรุงเทพมหานครอาจจะมีลมพัดแรง

แต่เราก็สูดหายใจได้ไม่เต็มปอดอยู่ดี
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่เราสูดหายใจเข้าไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง

กรมควบคุมมลพิษจับมือญี่ปุ่น
หวังแก้วิกฤตฝุ่นตอนนี้แค่เตือนให้สวมหน้ากาก
แล้วกระทบรุนแรงคือเราต้องลุ้นกันแบบวันต่อวัน

แต่ถ้าเปิดหน้าแปดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐดีอยากจะโชว์เลยทั้งหน้าเลยคุณ

นี่ฮะข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐเปิดผลกระทบวิกฤตฝุ่นพิษ
ซ้ำเติมเศรษฐกิจไทยหนักกว่าที่คิด

วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้ให้รู้เลยเรื่องผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ
ติดตามจากอาจารย์สุภาพได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิบสองนาฬิกาสี่นาที
มาจนถึงเที่ยงวันนี้
เรายังทิ้งเรื่องสถานการณ์ ฝุ่นพิษคลุมเมืองไม่ได้ครับ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ดูเหมือนว่าจะดีขึ้น
แต่ว่าพอมาถึงวันนี้
ตัวเลขยังเกินมาตรฐานอยู่หลายจุด
บางแห่งเกินมาตรฐานมากบางแห่งเกินมาตรฐานน้อย
แต่สรุปว่ายังเกินมาตรฐานอยู่
ยังอยู่ในภาวะที่ หายใจได้ไม่ทั่วท้องอยู่
ยังอยู่ในภาวะที่ จะต้อง จะต้องลุ้น
จะต้องนำเสนอจะต้องปล่อยวางไม่ได้
เพื่อให้ผู้รับผิดชอบมองเห็นความสำคัญของ
ปัญหานี้หลายจุดครับ
แต่ว่าคำถามก็คือว่าทำไมเรื่องนี้
ประชาชนจึงให้ความสำคัญกันมาก
ก็เพราะว่ามันมีตัวเลขแล้วก็มีคำเตือนจากหมอ
แล้วมันก็สัมผัสได้ด้วยตัวเอง
มีคนเริ่มรู้สึกว่าหายใจลำบาก
มีคนรู้สึกว่ามันมีขี้หมูกเยอะช่วงนี้
มันมีความรู้สึกว่ามีอาการ
อืดผอม บางคนบอกว่าอยู่ดี
มีอาการเหมือนจะอาเจียนจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่รู้
แต่คนสัมผัสได้ว่ามันกระทบต่อปัญหาสุขภาพแล้ว
ฉะนั้นปัญหานี้ยังจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเดินหน้า

มีคนตั้งคำถามว่า สถานการณ์ ที่เป็นอยู่ขณะนี้
ถ้าไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจังมันจะเกิดอะไรขึ้น
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
ท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาเคมี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ท่านบอกผมว่า ถ้า สถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย
แล้วเราแก้ไขไม่ได้
ท่านใช้คำว่าปีนี้เผาหลอก

ก็ลองสำรวจดูสิครับว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีปฏิกิริยาของคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
หลายจังหวัด ผู้ว่าเขาประกาศแล้วนะครับ
ห้ามเผาเด็ดขาด เผาโน่นนี่นั่นอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ใครไม่เชื่อก็ต้องถูกลงโทษ
โทษมีตั้งแต่เบาไปหานัก
หนักก็คือทั้งจำทั้งปรับด้วย
แล้วตอนนี้ ก็คอยดูกันอยู่ว่า
ใครจะเจอเรื่องนี้เป็นลายแรกในการฝ่าฝืน

การก่อสร้าง การก่อสร้างก็มีคำเตือนไปแล้วครับ
ถึงบริษัทผู้รับเหมาทั้งหลาย ว่าไอ้หน้างานเนี่ย
ทำยังไงจะคลุมผ้าใบให้มันมิดชิดกว่านี้หน่อยได้ไหม
ถ้าหยุดก่อสร้างไม่ได้เดี๋ยวส่งงานเขาไม่ทัน
ช่วยเพิ่มความระมัดระวังปิดผ้าใบคลุม
ไม่ใช่ตาข่ายนะฮะตาข่ายกับผ้าใบนี่ไม่เหมือนกัน
ส่วนปัญหาระยะยาวเนี่ย จะทำยังไง
ก็เรื่องรถยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซล

ข้อมูลที่ได้ก็คือว่า ถ้ารถมันไม่ติดมากเนี่ย
มันวิ่งไปเนี่ยมันจะเผาไหม้ได้ดีกว่า
แต่ถ้าจอดอยู่กับที่เครื่องยนต์เบา
จอดอยู่กับที่เครื่องยนต์เบารถที่ใช้น้ำมันดีเซล

แต่ว่าเรากันช่วยช่วยกันทำไม่ให้รถติดได้
ถ้ารถไม่ติดมากรถไม่จอดนิ่ง
ท่อไอเสียของรถที่ใช้น้ำมันดีเซล
ก็จะไม่ปล่อยมลพิษ สองจุดห้า ออกมามาก
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคนที่เกี่ยวข้อง
ปัญหาต่อสุขภาพ ไม่ต้องพูดถึง
มีเสียงจากหมอ มีเสียงจากโรงพยาบาล
ว่ามีคนไข้เพิ่มขึ้นมากโดยเฉพาะคนไข้เด็ก
แต่อันนี้ต้องแยกให้ออกนะครับเพราะว่า
หมอเขาบอกว่าช่วงนี้มันมีเชื้อไข้หวัดใหญ่อยู่ในอากาศด้วย
ฉะนั้นอาจจะเกิดเชื้อไข้หวัดใหญ่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ปนปนกันอยู่
ท่าทีของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ตอนนี้ยังไม่มีที่ไหนสั่งปิดโรงเรียนนะครับ
เพราะว่าสั่งปิดโรงเรียนนี่ถ้าปิดไม่พร้อมคนอื่นเขายุ่ง
มันต้องมีการสอนชดเชยกันอะไรต่ออะไรเยอะแยะปัญหาตามมาเยอะ
มีคนเสนอว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
เราเปลี่ยนแปลง วันปิดเทอมได้ไหม
ถ้าปีหน้าเนี่ยในช่วงหน้าหนาวอย่างนี้อากาศเป็นอย่างนี้ปิดเทอมช่วงนี้เลย
ส่วนช่วงที่เคยปิดตั้งแต่มีนาเมษา พฤษภา ก็ก็ขยับ ขยับกันแทน
เพื่อนักเรียนจะได้เรียนครบเต็มหลักสูตร
แต่ปิดเทอมเอาในช่วงที่มีฝุ่นละอองมากเพราะเชื่อว่าปีหน้าก็ต้องมาอีก
มันจะอยู่กับเรามากน้อยแค่ไหน
เมื่อวานนี้คุณประลอง ดำรงชัยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
แต่ตัวแปรขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย
หลังมีนานะครับ หลังต้นเดือนมีนานี่ก็อาทิตย์หน้าว่าอย่างนั้นเถอะถ้าถ้า
ถ้าเป็นไปตามนี้มันจะเริ่มเบาลง
อันที่จริงเนี่ย เรื่องนี้มีคนถามว่า แล้วประเทศอื่น เขาเขาทำยังไง
ฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ วกกลับมาที่คุณ อธิบดีอีกทีหนึ่ง
มันเกิดขึ้นทุกวัน มันเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
แต่ที่ผ่านมาพอมันเกิดแล้วมันก็ลอยขึ้นไปข้างบนได้ไม่มีปัญหา
แต่ตอนหลังเนี่ยยอมความกดอากาศสูงจากจีนเข้ามาปกคลุมกรุงเทพ
ฉะนั้นมันก็มีลักษณะเหมือนมีโดมอยู่ เป็นโดม
มันก็คลุมเมืองอยู่อย่างนี้ครับนี่คือคำอธิบายนะ
ประเทศอื่นเขาแก้ปัญหายังไง เท่าที่ดูข้อมูล
มีท่านผู้ชมรายการคนหนึ่งกลับมาจากเมืองจีน
มาขอพบผมแล้วบอกว่าจีนเขาลงทุนสร้างเครื่องกรองอากาศขนาดใหญ่แล้ว
เขาไปเห็นมาแล้ว มีลักษณะเป็นหอที่มีความสูงประมาณร้อยเมตร
ไอ้หอที่ว่านี้สามารถช่วยกรองอากาศเสีย แล้วปล่อยอากาศดีออกมาแทน
จีนเขามีตังค์นะฮะ ตอนนี้เขาบอกทำไว้หลายจุด
หลายเมืองหลายจุด พอเกิดปัญหานี้ขึ้นมาจีนก็เปิดเครื่องนี้
แล้วจีนก็สั่งปิดโรงไฟฟ้าฐานหินทันที
ท่าทีของฉะนั้นจีนเนี่ย ที่จริงเขาก็เริ่มมีมาตรการป้องกันปัญหานี้
ตั้งแต่ปีห้าหกแล้วนะครับ เขาลดใช้ถ่านหินเปลี่ยนพลังงานทดแทน
เตาเผาถ่านหินแบบมีควันเนี่ย เขาเปลี่ยนหมด เปลี่ยนเป็นเตาคุณภาพสูงไม่มีควัน
โรงงานขนาดหนักรอบกรุงปักกิ่งปิดหมดในช่วงเวลานี้
รถยนต์ดีเซลถูกควบคุมรถเก่าออกมาบนท้องถนนไม่ได้เขาเอาจริงครับ
แล้วก็ผลก็คือว่า สภาพอากาศที่จีนโดยเฉพาะกรุงปักกิ่งเนี่ย
ที่มันเคยเลวร้ายมาก ตอนนี้ดีขึ้น ตอนนี้ดีขึ้น
ปัญหาก็คือว่าเรา ประเทศเราจะเอายังไง
ประเทศเราจะเอายังไง ต้องขึ้นอยู่กับความจริงจังของรัฐบาล
รัฐบาลที่เป็นอยู่ขณะนี้และรัฐบาลที่จะเข้ามาหลังการเลือกตั้ง
จะเป็นหน้าเดิมหรือหน้าใหม่ไม่รู้ แต่ว่าเรื่องนี้คนเขาถามหา การเอาจริงเอาจังในการปฏิบัติ
ใช่ครับเรื่องนี้ไม่ง่าย การเอาจริงเอาจังก็ไม่ง่าย
เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างเยอะ แต่ว่า ต้องถามว่าระหว่างคุณภาพชีวิตคน
กับความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ผลกระทบทางเศรษฐกิจ รัฐบาลต้องเอาขึ้นชั่งน้ำหนัก
ถ้าแก้ปัญหาแล้ว ทำให้คุณภาพของคนดีขึ้น แต่ว่ามีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
มีผลกระทบต่อทุน มีผลกระทบต่อเรื่องน้ำมัน มีผลกระทบเรื่องนั้นเรื่องนี้
ชั่งน้ำหนักให้ดี ว่าจะปล่อยให้คุณภาพชีวิตของคนเป็นอย่างนี้
แล้วอีกหน่อยคนจะป่วยมาก รักษาพยาบาลกันมาก สุขภาพคุณภาพชีวิตจะแย่มาก
รัฐบาลจะเลือกเอายังไง ตอนนี้ คนอยากรู้คำตอบ
เอาไว้ว่าใครขันอาสามาหาเสียงคราวหน้าเนี่ย หัวข้อหนึ่งที่จะต้องถามบนเวทีว่า
คุณจะเอายังไงกับปัญหานี้ คนเขาไม่ทนแล้ว คนเขารู้สึกว่า
ลูกหลานออกมาจากบ้าน สูดดมอากาศเข้าไปแล้วในวันหน้ามันจะเป็นมะเร็งไหมเนี่ย
ในวันหน้าจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ไหมเพราะฝุ่นละอองพิษที่ว่านี้
มันไม่ได้สูดเข้าไปแล้วไปชักเด็กทันทีไม่ได้ครับแต่มันสะสมไปเรื่อย
แล้ววันหนึ่ง พอมันเกิดผลขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไง
วันนี้ต้นสัปดาห์เอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้กันอีกทีครับ

คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกอาจารย์สุภาพบอกว่าฝุ่นมาก
เด็กป่วยกันทั้งบ้านแล้วนะฮะรถกระบะแต่งซิ่งโอ้ควันดำจริง
มีพักเขาวางนโยบายเรื่องฝุ่นไว้แบบชัดเจนบ้างไหมอาจารย์
มันก็คือหลายเรื่องตอนนี้ก็มอบว่าเอาตำรวจใครมีหน้าที่ที่จะไปตรวจควันดำตรวจไป
กรมการขนส่งออกมาตรวจก็ตรวจไป แต่ว่า ปัญหาคือ เราไม่ต่อเนื่อง ค่ะ
และเราไม่จริงจังปัญหามันมีเยอะครับ
ครับเดี๋ยวไว้ดูนโยบายของพักการเมืองต่างนะ
ว่าจะมีนโยบายเหล่านี้ออกมาด้วยหรือเปล่าอย่างที่อาจารย์สุภาพเนี่ยขีดเส้นใต้ไว้นะครับ